เมื่อวานนี้เนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาติ
ก็มีการถือกำหนดของทารก
ซึ่งก็คลอดแบบกระทันหันนั่นแหละค่ะ

จะกลับบ้านคุณมารอรถนะคะ

รอรถอยู่ระหว่างนั้นนะคะแล้วกลายเป็นว่า
คลอดลูกออกมาเพราะปวดท้องหนักแล้ว
สุดท้ายคนขับรถรับจ้างสาธารณะเป็นคนขับสี่ล้อแดงผู้หญิง
เข้าไปช่วยเหลือเป็นคนแรกเลย
แล้วสรุปเด็กทารกที่คลอดออกมาเป็นทารกเพศชายนะคะ
เกิดวันเลิกดีเลยค่ะวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมค่ะ
โดยผู้ที่เป็นพลเมืองดีท่านนี้ชื่อคุณกรยาศรีพอ
เล่าให้ฟังว่าเธอน่ะมีอาชีพขับรถสี่ล้อแดงรับจ้าง
อยู่ในเมืองเชียงใหม่นี่แหละเห็นมีคนวิ่งมาบอกว่า
นี่นี่มีหญิงท้องแก่จะคลอดลูกเธอก็เลยวิ่งไป
เห็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยโอ้โหอยู่ตรงที่นั่งพักผู้โดยสารค่ะ
นอนชันเข่าอยู่และเห็นมีเด็กสองขวบอยู่ด้วยนะ

แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เห็นหัวทารกเนี่ยโผล่ออกมา
เบ่งคลอดออกมาจนได้เลยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะเธอบอกเธอรีบรับทารกออกมา

ทั้งที่จริงแล้วปกติเธอกลัวเลือดมากนะคะ
หลังจากนั้นค่ะรถพยาบาลก็มารับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยโอ้โหผู้โดยสารนี่จริงมากันเยอะเลยนะคะ

ขอให้ทั้งแม่และลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อืม